เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี เราไปตามเรื่องนี้ให้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สุพรรณบุรีเนี่ยมันมีเหตุฆาตกรรมนะฮะเป็นฆาตกรรมสะเทือนขวัญคนร้าย
ใช้มีดฟันแทง แล้วก็ปาดคอซ้ำจนช่างเชื่อมคนหนึ่งนะ
เขาเป็นช่างเชื่อมนะฮะเขาเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
คือสภาพศพเนี่ยคอเกือบขาดนะฮะโอ้ยนี่ฮะทุกผู้ชมครับ

ใช่ฮะคือคาดว่าคนร้ายเนี่ยเข้าไปตอนที่เขานอนหลับอยู่

มุ้งเข้าไปแล้วไปแทงไปฟันแล้วก็ปาดคอเขา
คอนี่เกือบขาดนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
บ้านอยู่ที่บ้านโพเขียวหมู่สี่ตำบลทัพตีเหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายไพรวันแก้วปานอายุสี่สิบห้าปีนี่ฮะ
ลักษณะของบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้น
ข้างล่างเป็นใต้ถุนนะฮะเขาอยู่ที่เตียงนอนที่มุ้ง
ที่ใต้ถุนบ้านนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้น
ใต้เตียงนอนมีกองเลือดอยู่ด้วยนะครับ
มีสภาพศพเนี่ยคือนอนเปลือยกายนะฮะใส่กางเกงในตัวเดียวนะ มีบาดแผล
คือถูกมีดฟันเข้าลำคอเกือบขาดนะครับส่วนตามตัวก็ถูก

คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมงก่อนที่มีผู้มาพบศพนะครับ
ผู้ที่เป็นพยานแวดล้อมที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
บอกว่านายไพรวันผู้ตายมีอาชีพเป็นช่างเชื่อม
อยู่ที่อู่ต่อรถ แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรอยเท้า
เนี่ยเหยียบเลือดเดินขึ้นไปบนบ้านเป็นทางยาวด้วยนะครับ
คาดว่าจะเป็นรอยเท้าของคนร้ายนะครับ
คือย่ำแบบเป็นทางยาวเลยทีเดียวนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าหลังก่อเหตุแล้วเนี่ยยังขึ้นไปบนบ้านเขาอีกทำไม

นายสมคิดแก้วปานน้องชายของนายไพรวันผู้ตาย
บอกว่าคนมาเจอศพคนแรกคือพ่อ

คือพ่อเนี่ยเห็นผิดสังเกตก่อน
ว่าเอ๊ะทำไมลูกนอนอยู่ที่มุ้งใต้ถุนบ้านดูแบบ

ก็เลยมาดูเอ้าลูกชายถูกฆ่าตายอยู่คามุ้ง

ที่มาตรวจสอบพื้นที่นะครับที่มาเจอศพเนี่ย
บอกว่าสภาพศพของนายไพรวัลผู้ตาย
ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวคาดว่าตอนก่อนที่จะถูกทำร้าย

คนร้ายเข้ามาเนี่ยคงตลบมุ้ง
แล้วก็ลงมือทำร้ายเหยื่อเลยค่ะตอนนั้นเขาหลับอยู่

ตัวใช้มีดฟันนะตามร่างกายต่างคือฟันเขาจนแบบคือไม่มีทางสู้อะ ค่ะ
จังหวะที่เขาอาจจะหมดแรงไม่มีทางสู้อะไรไปแล้วเนี่ยครับ
ถูกฟันไปเยอะเนี่ย จับคอเขาเงยขึ้นแล้วก็ฟันย้ำอีกนะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่ามาตรวจสอบสภาพศพ
ถ้าไม่ติดกระดูกสันหลังนะ ที่คนร้ายฟันย้ำไปที่คอเนี่ย
คอมันจะหลุดไปแล้ว คือคอเนี่ยคือเกือบขาด โอ้น่าหวัดเสียวมาก ค่ะ
คือสภาพช่วงคอเนี่ยเละหมดเลยนะครับ
คือคนร้ายพอก่อเหตุแล้วก็ปิดมุ้งนะ
ปิดให้ดูเหมือนปกติ แล้วก็หลบหนีไป
น่าจะโดนประมาณนี้ครับดึงคางขึ้นแล้วก็ฟัน
เพราะลักษณะมีดคงจะไม่คมถ้ามีดคมนี่ก็น่าจะขาด

ตอนนี้คือว่าติดเหลือกระดูกช่วงสันหลัง
ก็เลยช่วงนี้ยังอยู่ก็เลยไม่หลุด

โหดเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตอนนี้เราก็อยากจะทราบว่า ครับ
เหตุจูงใจอะไรที่คนร้ายก่อเหตุได้หดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ
นักข่าวของเราค่ะคุณชมพู่สรรพัฒน์นะคะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้แล้วค่ะ
เป็นบ้านยกสูงมีใต้ถุนนะคะแล้วก็ผู้ตายเนี่ยนอนในมุ้ง
อยู่ใต้ถุนครับของบ้านหลังนี้ค่ะ ไปเจอคราบเลือด
คุณผู้ชมยังมีบางจุดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็
เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติเนี่ยเขาล้างคราบเลือดไปเกือบหมดแล้วนะคะนี่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายคันสีน้ำเงินคันนี้ค่ะ
จอดอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ บริเวณบ้านเนี่ย
ถ้าเกิดว่าสังเกตดีคุณชมพู่บอกว่ายังมีคราบเลือด
คือตอนที่คนร้ายฆ่าผู้ตายแล้วเนี่ยนะคะเลือดเนี่ยไหลนอง
เท้าเนี่ยก็เหยียบเลือดของผู้ตายแล้วก็เดินย่ำไปบริเวณบ้าน
ที่มือของคนร้ายก็ยังเปื้อนเลือด แล้วไปเจอรอยมือเปื้อนเลือดเนี่ย
ที่ราวบันไดนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ย่ำขึ้นไปบนบ้านด้วยนะคะ นี่ ครับ อืม
แต่ว่าตอนที่คุณชมพู่ไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอใครนะคะ
เพราะว่าทุกคนในบ้านเนี่ย ออกไปงานศพของผู้ตายที่วัดบำรุงราช
หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดหัวไผ่นะคะอยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรี
เรามีโอกาสค่ะคุณผู้ชมไปคุยกับคุณเมษยาอ่อนอินอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยผู้ตายเนี่ยยังมานั่งดื่มเหล้าขาวตั้งแต่สักประมาณสองทุ่ม
นั่งร่วมโต๊ะเดียวกับอาจารย์อู๋แล้วก็ตะพันธ์ซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่
ตอนนั้นสังเกตดูไม่มีท่าทางผิดปกติอะไรนะคะ เราก็ถามว่าเอ๊ะเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทใดทั้งสิ้น แล้วผู้ตายเนี่ยยังพูดหยอกล้อกับเจ้าของร้านขายของชำ
ก็คือคุณเมษยาอยู่เลยบอกว่าพรุ่งนี้อยากกินเกาเหลา คุณเมษยาก็เลยแหย่กลับไปบอกว่าไม่ให้กิน
พรุ่งนี้ไม่ทำขายจะปิดร้าน ไม่คิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วผู้ตายเนี่ยจะไม่ได้กินเกาเหลาจริง
ที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครแต่ก็ยอมรับว่า
หลังทราบข่าวว่าผู้ตายถูกฆ่าโหดเยี่ยมแบบนี้นะ
ตกใจรู้สึกเศร้าใจรู้สึกตกใจ
เพราะผู้ตายเนี่ยนิสัยดีนะคะ
หยอกล้อกับลูกค้าแล้วก็ตนเองเป็นประจำเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณเมษยาหน่อยค่ะ

นั่ง ตอนแรกมีอาจารย์อาจารย์อู๋นั่งกินอยู่ก่อน
เขานั่งกินข้าวปกติของเขาทุกวันอยู่แล้วแล้วก็
พอสักพักหนึ่งคนตายเนี่ยถึงได้มา

ไม่ได้นัดค่ะเหมือนมาเจอกันเฉย
อืมคือตอนนี้คุณชมพู่ลงพื้นที่ก็พยายามที่จะไปคุยกับคนรอบๆบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะว่า อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุจูงใจ เกิดจากอะไรทำไมถึงลงมือได้โหดเหี้ยมเช่นนี้นะคะอีกหนึ่งคนที่คุณชมพู่ไปคุยด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณป้าสละอ่อนอินนะคะเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยมีปัญหาเบาะแว้งกับใครรู้สึกสงสารผู้ตายที่ถูกฆ่าแบบอำมหิตแบบนี้สลดใจนะคะทั้งที่ว่าเรื่องที่
มันเกิดขึ้นเนี่ยอืม ผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครจริง
นะคะ แต่คุณชมพู่บอกว่าพอไปตรวจสอบที่บ้านเนี่ย
ของคนร้ายที่เปื้อนคราบเลือดของผู้ตายเนี่ย พยายามที่จะ
เดินขึ้นไปบนบ้าน เหมือนจะไปเปิดประตูบ้าน

หนึ่งต้องการไปขโมยของหรือเปล่า

ต้องการไปฆ่าพ่อของผู้เสียชีวิตอีกศพหรือไม่

พอคนข้างในมันมาบอกสุดเลยเดินไม่ได้เลย
ข้าวอ้อนลงเลยนั่งพับเลย
แล้วก็สักกระเดี้ยวตั้งสติได้ก็เดินไปบ้านมันนู้นแหละ

ก็ไปเจอรอยตีนที่กระดาย

เป็นเลือดไง ก็นั่นแหละ
ไปพูดคุยด้วยก็คือคุณนิติธรรมพิลาพร

คนนี้สำคัญตรงที่ว่า
เป็นคนสุดท้ายที่ผู้ตายไปนั่งกินเหล้าด้วย
บอกว่าเมื่อวานในวงเล่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ดูท่าทางปกตินะไม่ได้เครียดอะไรไม่ได้กังวลอะไร
หลังดื่มเหล้ากันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านตามปกติ
ยืนยันว่า เจ้าตัวก็คือคุณนิติธรรมเนี่ย
ไม่เคยมีปากเสียงในวงเล่ากับผู้ตาย
รู้สึกขนลุกมากไม่คิดเลยนะคะว่าผู้ตายเนี่ยจะโดนฆ่าได้แบบโหดเยี่ยม
อมหิตแบบนี้นะคะฟังเสียงคุณนิติธรรมหน่อยค่ะ
คือผมมานั่งอยู่แล้วเขาจะมาจะมาจะมาตามที่หลังอะนะ
คือเราก็ไม่ได้นัดหมายกันทุกครั้งหรอกเราไม่เราจะไม่เคยนัดหมายเพียงแต่ว่า
ที่ตรงนี้เขาเคยนั่งอยู่ก่อนแล้วผมมาผูกข้าวที่นี่กินประจำ
ช่วงระยะเวลาช่วงหลังหนึ่งเดือนเนี่ยหลังมาเนี่ยผมมากินกินประจำ

ทีนี้เมื่อวานนี้เท่าที่นั่งคุยกับเขาเนี่ยเสวนากันในวงวงโต๊ะกินข้าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ

เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
ส่วนใหญ่เรามาเรามานั่งเสร็จแล้วเราก็กลับใช่ไหม

คดีนี้อยู่ในท้องที่สพเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
คุณชมพู่สรรพัฒน์วันนี้ก็เลยไปตามความคืบหน้า
คดีที่สถานีตำรวจหน่อยนะฮะสพเมืองสุพรรณบุรี
นะฮะลักษณะเชิญมาขอให้ข้อมูลให้ปากคำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
มาตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ หกคนนี้เนี่ยมีนายวรพงศ์หรือว่า
โด่งอายุยี่สิบหกนายสุภกิจหรือต้นอายุยี่สิบเก้า นายมโนไทยหรือต้องอายุสาม
นายสมชายหรือว่าแอร์อายุยี่สิบเก้า นายนารินหรือเด๋ออายุยี่สิบสอง และนายสลาวุธหรือว่าเบลอายุยี่
เล็บจากเสื้อผ้าพิมพ์รอยนิ้วมือรอยเท้าอะไรพวกนี้เอาไว้ด้วย
เพราะว่าที่บ้านเกิดเหตุเนี่ยมันมีรอยเท้าเปื้อนเลือดใช่ไหมรอยมือเปื้อนเลือดอะไรพวกนี้นะ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับโด่งต้นต้องแล้วก็แอร์
ในหกนะฮะนี่ฮะสี่ในหกคนที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำวันนี้
อะไรต่างเนี่ยนะครับ คือทั้งสี่คนเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเขารู้จักกับนายไพรวันผู้ตายจริงแต่ไม่เคยมีปัญหา
ขัดแย้งอะไรกันทั้งสิ้นแล้วไม่ได้เจอผู้ตายมานานแล้วด้วย
ถามว่าถ้าจะมีคนเจอนายไพรวันเนี่ยใครเจอ ล่าสุดเนี่ย
ก็คือต้องต้องเนี่ยเจอคนเดียว เจอเมื่อนู้นอะสามสี่วันก่อนมาแล้วนะ
เพราะวันนั้นไปกินข้าวแล้วเจอกันที่ร้านขายของชำ
นี่ฮะสายมือนี่คือภาพของนายไพรวัลผู้ตายนะครับเขาเป็นช่างเชื่อม
คือทั้งโด่งต้นต้องแล้วก็แอร์ก็เลยบอกว่าเอาแล้ววันนี้เนี่ย พวกเขากลายเป็นจำเลยของสังคมได้ยังไง
เขาจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายได้ยังไงยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายไพรวัลเลย
แล้วเรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วย เขาอยากรู้เหมือนกันว่าใครคือคนฆ่านายไพรวันนะ
คือนี่เขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกกับเรานะเขาบอกถ้าเจอหน้านะจะขอจัดหนักซะหน่อยเนี่ย
ทำให้ผมซวยกันไปหมดเลยเนี่ยนะต้องมากลายเป็นแบบต้องถูกตำรวจเรียกมาสอบปากคำเนี่ย
แต่ยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่

เก็บลายนิ้วมือ ครับ ใช่ครับ ครับครับคือมาให้เขาเก็บ เท้า เท้ากับเล็บ ตัดเล็บมือและตีนแล้วก็ พิสูจน์ดีเอ็นเอต่างๆ นั่นแหละครับ เป็นกลุ่มเพื่อนกันหมดเลยไหม อันนี้พวกผมเป็น

เอาเอาง่ายเลยพวกผมเคยเป็น อ่า เคยผูกพันกัน ก็อยู่ด้วยกันนะ หกคนมีใครบ้าง ก็ไหนก็มี มีผมสี่คนแล้วครับ
เรื่องกินเหล้าอะไรอย่างนี้ทำนองนี้ครับ
แล้วเหตุมันเกิดก็เขาก็เชิญมา
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ให้เขาเก็บเขาอยากเก็บอะไรก็ให้เขาเก็บ
พวกผมก็ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจอะ
นี่นะฮะที่ทั้งสี่คนบอกกับเรานะครับสี่ในหกที่วันนี้ตำรวจเชิญมา
ขอข้อมูลมาให้ปากคำ ตำรวจบอกว่ากำลัง ไล่ติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ

แต่แน่นอนว่าคนร้ายเนี่ยเชื่อว่าต้องรู้จักผู้ตายเป็นอย่างดี

เผลออาจจะเคยเข้านอกออกในบ้านของผู้ตายด้วย
เพราะว่ารู้ว่าผู้ตายเนี่ยนอนอยู่ตรงไหน
นี่ฮะตลบมุ้งเข้าไปฆ่าเขาอะนะฮะ
อาจจะมีความโกรธแค้นกันมาก่อนนะครับ
แล้วมาเนี่ยมาถึงก็กะว่ามาตอนที่เขานอนหลับอยู่ในมุ้งเลย ค่ะ
แล้วก็ลงมือฆ่าเขาแต่ไอ้ที่ว่าทำไมถึงมีรอยเลือด
เปื้อนเท้าเปื้อนมือพยายามจะเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านที่พ่อผู้ตายเขาอยู่เนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปขยายผลต่อ หรือว่าจะเป็น ใช่ค่ะ
พวกตั้งใจจะมาฆ่าชิงทรัพย์หรือจะอะไรยังไงเนี่ยต้องต้องไล่ต่อ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครเลยนะครับ

ทีนี้ภายในงานศพของคุณไพรวันผู้ตายเนี่ยนะคะ
ศพเนี่ยถูกจัดที่วัดบำรุงราชหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดหัวไผ่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศแน่นอนนะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เรามีโอกาสไปเจอคุณพ่อของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณพ่อวัยแก้วปานอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
บอกยากที่จะทำใจทำใจไม่ได้เลยจริง
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เพราะคดีนี้อุกชะกันแล้วก็สะเทือนขวัญมาก
คุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อสักประมาณสองทุ่มที่ผ่านมา
พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะแล้วก็จะมีกำหนดชาปนกิจศพคุณไพรวัล
ก็คือวันอังคารที่ห้าตุลาคมนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ต้อง ไล่ติดตามตัวคนร้ายนะฮะ
คดีแบบนี้ชาวบ้านบอกไม่ค่อยสบายใจ
ถ้าคนร้ายยังจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวภัยจะมาถึงบ้านหรือเปล่า